ก็ขอบคุณ พี่ๆสื่อมวลชนพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วก็
เอ่อแฟนๆที่อยู่เมืองไทย แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่เมืองไทย
ทุกคนที่เชียร์ท่านหญิงแล้วก็เชียร์ทัพนักกีฬาไทยทุกคนนะคะ
ก็พรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันของทีมนักกีฬาไทยทุกคนนะคะ
ก็จะเป็นช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็นี่ยังแข็งอยู่นะ
ก็เทออกมาเยอะๆ เพราะว่ากำลังใจของท่านคือพลังงานอันพิเศษ
มันก็เหมือนแบบขับแรงให้มาถึงตรงนี้ได้นะคะ
ก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้ยังขาดขาดเกินเกินยังอะไรอยู่ก็
ขออภัยไว้ก่อนแต่ว่าก็จะทำให้ดีขึ้น ค่ะขอบคุณนะคะ เอ่อ
ร้อนมากค่ะ ร้อน ร้อน ร้อนมากๆ คือถอดเสื้อออกมานี่คือ
เสื้อนี่เป็นน้ำตกไปเลยอะ มันจะเปียกชุ่ม
คือมันร้อนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็บวกกับใส่เสื้อหางยาวมันก็ยิ่งร้อน
มันร้อน humid มาก เอ่อเตรียมตัวยังไงเหรอคะ ก็
อันเนี้ยมันค่อนข้างจะนานนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือเอ่อ
แต่ละจุด แต่ละ corner แต่ละท่าให้ดี คือท่ารวมใหญ่มันได้อยู่แล้ว
แต่คราวเนี้ยเราจะเก็บ รายละเอียดเหมือน เหมือนเราเล่นเกมมาริโออะ
แล้วเราเก็บเห็ดเก็บ เก็บดาวไปเรื่อยแต่คราวเนี้ยมันต้องจุดก็คือจุด
กลมก็คือกลม แล้วก็เข้ามุมก็คือเข้ามุมแต่คราวนี้ด้วยความที่
เอออาจจะ เรียกอะไรอะ ยังเก้ๆกังๆอยู่ในบางจังหวะนะคะ
ก็เลยอาจจะมีขาดขาดเกินเกิน หลุดหลุดไปพอสมควรนะคะ
ก็เลยอาจจะได้ประมาณนี้ แล้วก็บวกกับมีความตื่นเต้น
แต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นแบบเหมือนที่เคยแข่งมาก่อนแต่เพราะว่ามันมีความกังวลใจมากกว่า
แต่ว่าก็ไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้นก็ หลักๆคือร้อนค่ะ
ร้อน ร้อนแบบ น้ำตกอาบหน้าอย่างเงี้ยแต่ก็โอเค เพราะว่าก็